คุณผู้ชมฮะเอาล่ะคอรมอลเขาจัดหนักแล้วนะฮะ
เพราะว่าเคาะร่างพรกรจัดการอาชญากรรมออนไลน์
ระงับธุรกรรมต้องสงสัย พวกอะไรบ้างล่ะง่าย อืมบัญชีม้า
บัญชีม้าโดนแน่นะฮะโทษหนักติดคุกปรับเป็นแสนเลย
ดังนั้นฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ในการปราบปรามไอ้พวกเหล่านี้นะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรื่องของการที่จะปราบปรามบัญชีม้า
ที่คุณบุ๊กพูดไปเมื่อสักครู่ ระยะที่เรารอพรบป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
มีแฟนๆของรายการขีดเส้นใต้ถามมาว่า เนื้อหาหลักๆของพรบฉบับนี้เนี่ย
หรือพระราชกำหนดพรบฉบับพรกฉบับนี้เป็นยังไง
อธิบายให้ฟังอีกทีนึงเพื่อจะได้เข้าใจร่วมกัน
ระยะที่เขากำลังจะออกมาประกาศใช้ คือจะอธิบายว่า
พรกฉบับนี้กำหนดให้สถาบันการเงินผู้ประกอบการธุรกิจ
ผู้ให้กิจการโทรคมนาคม มีอำนาจแลกเปลี่ยนข้อมูลกับบัญชีและธุรกรรมลูกค้าผ่านระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลได้
นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองให้ตำรวจปปงและหน่วยงาน
ที่ได้รับอนุญาตเข้าถึงข้อมูลที่แลกเปลี่ยนได้
ให้ถือเป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิ์ ส่วนบุคคล
เพราะเปิดช่องให้ตำรวจปปงผู้มีอำนาจ สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลทั้งบัญชีและธุรกรรมการเงิน
อันนี้ เป็นเรื่องที่จะต้องถกเถียงกันต่อ
แต่ว่าข้อดีมันก็คือว่า
สถาบันการเงินและผู้ประกอบธุรกิจสามารถระงับธุรกิจธุรกรรมของคนร้ายได้ทันที

นี่ สำคัญตรงนี้

คนที่รู้ตัวโอนเสร็จปั๊บตายแล้วว่ะ
ถูกหลอก โทรไปแจ้ง ให้ธนาคารที่เรามีบัญชีอยู่ให้ระงับ ไม่ได้

ธนาคารบอกว่าคุณต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้โน่นนี่นั่น
ไปแจ้งความก่อนไปแจ้งความท้องที่เสร็จแล้วไปแจ้งความที่กองบังคับการตำรวจอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
วิ่งไปวิ่งมาไม่รู้กี่วัน

มันโอนไปหมดแล้วครับ

ไม่กี่วินาทีเราโอนหมดแล้ว
ธนาคารเขาก็บอกระงับไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของบัญชีหรือคนที่ได้รับโอนเนี่ย
เขาจะฟ้องเอา ธนาคารกลัวถูกฟ้อง
ฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้จะทำให้ธนาคารไม่ต้องถูกฟ้อง
เพราะว่าระงับได้ ตามกฎหมาย
อันนี้เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ คือรู้แล้วแจ้งได้แจ้งแล้วเนี่ยระงับเงินได้
ประหลัดกระทรวงการคลังเนี่ย
คุณกฤษณะกฤษดาจีนะวิจารณายะวิวิ จีนะวิจารณะ ขออภัย ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า
ได้สั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ไปศึกษารายละเอียดของกฎหมายเกี่ยวกับสถาบันการเงินทุกฉบับ
ศึกษาเพื่ออะไรเพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือประชาชนกรณีที่ตกเป็นกลุ่ม เหยื่อ

มิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินไปยังบัญชีม้า โดยเฉพาะจะมีวิธีการไหนที่จะสามารถอายัดเงินที่โอนไว้ ได้หรือไม่
ในกรณีที่ลูกค้าหรือประชาชนที่ถูกหลอก เขาสามารถยืนยันตัวตนได้ หัวใจอยู่ตรงนี้จริงๆ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ถึงปัจจุบันก็เป็นอย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วก็คือว่า
เขาสั่งระงับให้ไม่ได้ ท่านปลัดท่านก็มาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเมื่อรู้ว่าถูกหลอกให้โอนเงินเจ้าของบัญชีต้องไปแจ้งความก่อน
ธนาคารจึงสามารถดำเนินการได้กว่าจะดำเนินการได้ขั้นตอนการแจ้งความเสร็จเงินถูกโอนไปหลายทอดแล้ว ไม่สามารถดำเนินการใดๆได้
ฉะนั้นขอให้สสคไปศึกษาในรายละเอียด แล้วให้ไปหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยเสีย ไปหารือกับสถาบันการเงินของรัฐอย่างใกล้ชิด
นี่ ซึ่งต่อให้กฎหมายฉบับนี้ออกมานะ สิ่งหนึ่งที่ต้องแก้คือเวลานี้ เวลาเราโทรไปธนาคารไม่ว่าจะทำธุรกรรมใดๆเนี่ย
ธนาคารเขาก็จะมีคอลเซ็นเตอร์มีการรับสายอัตโนมัติ แล้วก็จะบอกว่าถ้าท่านทำธุรกรรมนั้นให้กดหนึ่งทำอย่างนี้ให้กดสอง
อยากจะทำอย่างนี้ให้กดสาม อยากจะทำอย่างนี้ให้กดสี่ แล้วจนกระทั่งว่าถ้ามีข้อสงสัยใดๆให้กดศูนย์
ก็มีเสียงตอบมาใหม่ว่า ไอ้จุดที่ท่านต้องการจะไปทำธุรกรรมเนี่ย สายยังไม่ว่าง
ขอให้รอต่อไป รอกันอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วนี่ถ้าสมมุติ
ว่ากฎหมายนี้ฉบับฉบับนี้ออกมาบอกว่าถ้ารู้ตัวว่าถูก
หลอกให้แจ้งธนาคารธนาคารยับยั้งได้เงินจะยังอยู่ อ่าแล้วถ้าถ้า
ระบบการติดต่อธนาคารยังเป็นแบบนี้ยังเป็นแบบที่ผมว่าเนี่ย มัน
จะทันกินเหรอครับ กว่าจะได้พูดสายกว่าจะได้โอนเงินเงิน
มาแก้เรื่องนี้ด้วยนะ ว่าคอนเซนเตอร์ของธนาคารที่ให้คนโอนไปเนี่ย
แล้วโอนไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถพูดสายได้นะใช้เวลานานมาก อันนี้
ก็เข้าใจเพราะว่าลูกค้าเยอะ ก็ขนาด ทำบัตรเครดิตหายเนี่ย โทร
ไปเพื่อจะยับยั้งบัตรเครดิตโอ้โหรอเป็นชั่วโมงไอ้เราก็ใจ
ตุ้มตุ้มตั้มเพราะเดี๋ยวนี้บัตรเครดิตเนี่ย บัตรวีซ่าเนี่ย ไม่
ต้องเซ็นชื่อก็ได้ เซ็นชื่อไม่เหมือนก็ยังได้เลย แล้วมันจะเอา
ไปรูดอะไรมั่งเราก็ไม่รู้ให้รอเป็นชั่วโมงนี่ตรงเนี้ยต้อง
แก้ อันนี้ก็เข้าใจตรงกันนะครับว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องแก้
และสุดท้าย ปัญหาเรื่องธนาคารเนี่ย ปลัดกระทรวงการคลัง ท่าน
ก็สงสัยท่านสงสัยว่ายังไงนี่ท่านบอกว่า โดยส่วนตัว ก็มี
ความสงสัย ว่าทำไมต้องรอแจ้งความ ทำไมผู้เสียหายมาแจ้งความ
แล้วน่าจะมีระบบที่อายัดเงิน ส่วนจะแจ้งความไว้ก่อนจุดนี้
เป็นจุดช่องว่างของเรื่องนี้เลย แต่เข้าใจละว่าสถาบัน
การเงินอาจจะกลัวลูกค้าที่ได้รับเงินฟ้องร้อง เพราะยังไม่
มีหลักฐาน ฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่า ต้องแก้ลูกเรื่องนี้ให้ได้
โดยเฉพาะในส่วนที่แจ้งเนี่ย ไม่ต้องอายัดทั้งบัญชีผมว่า
ควรทำให้ได้เพื่อป้องกันความเสียหาย แต่ทั้งนี้ต้องรอผล
การศึกษาของสอสออีกครั้งหนึ่ง ว่าสามารถทำได้ไหม อันนี้
ตรงกันครับ เมื่อธนาคารไม่กล้าทำไม่กล้า อายัด ก็ต้องออก
กฎหมายมาบังคับใช้ ทั้งหมดเนี่ย พระราชกำหนดที่จะคลอด
ออกมาจะตอบโจทย์และแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง อีกระดับหนึ่ง
อันนี้เป็นด้านของความรับผิดชอบต่อความสูญเสียของประชา
ชน คุณมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขสสของประชาธิปัตย์ เธอ
บอกว่าผู้ที่ได้รับผิดชอบต้องรับผิดชอบต่อความเสียหาย
ของคนที่ตกเป็นเหยื่อคอนเซนเตอร์เนี่ยมันควรจะมีไหมก็
ควรมี ไม่ว่าจะสำนักงานคณะกรรมการกิจการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์หรือกสทกสทชเนี่ยต้องรับผิดชอบ ใคร
อีกที่ต้องรับผิดชอบ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและ
นั้นถ้าหากประชาชนจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ก็เรียง
ลำดับจำเลยมาตามนี้ พวกเขา สามฝ่ายนี้ควรรับผิดชอบ
เขาต้องลงทุนหานวัตกรรมทางเทคโนโลยีในการที่จะ
คัดกรองข้อมูลสกัดกั้น และการใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยให้ประชา
ชนรอดพ้นจาก ภัยทางอินเทอร์เน็ต ฉะนั้นนี่ ทำเป็นเล่น
ไปนะ อีกหน่อยถ้าคนฟ้องเรียงลำดับมานี้จะว่า
ยังไง ปิดท้ายผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่
พระราชกำหนดยังไม่คลอดออกมา จะอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
ไม่รู้ แต่มันเป็นช่วงที่แก๊งคอนเซนเตอร์มันฮึดสู้
ครับปล่อยของ ฮึดสู้ปล่อยของออกมาอุตลุดไปหมด มี
กรรมวิธีในการหลอกล่อหลอกลวงอย่างโน้นอย่างนี้เยอะแยะ
ออกแคมเปญใหม่ๆออกมาน่าเชื่อถือ ขนาดที่ว่ามันบอกว่า
ถ้าท่านไม่เชื่อแอปนี้ให้ท่านไปคิดใหม่แล้วเดี๋ยวจะ
ติดต่อกลับมานี่ เจอเขาอย่างนี้ก็เชื่อสิครับผมดู
ข่าวโทรทัศน์เมื่อเช้าเนี่ย เจอเข้าไปอีก หลายแสนบาทโอน
ครั้งแรกสี่แสนกว่าอีกบัญชีหนึ่งสองแสนกว่าหมดเลยครับ หมด
เนื้อหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยท่องคาถา
ไว้อะไรแปลกเข้ามาอย่ารับอย่ากดอย่ารับอย่ากด ถึง
ไม่โอนมันก็โอนของมันเองได้ ฉะนั้นอะไรที่แปลกอย่า
รับอย่ากดอย่าไปยุ่งกับมันรอจนกว่าพระราชกำหนดนี้ออก
มาถ้าปิดบัญชีม้าได้สถานการณ์จะดีขึ้นนี่คือขีดเส้น
ใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ